เปลี่ยนบรรยากาศรายการของเราบอกเลยว่าครบรถจริงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างรายได้กันบ้าง
ที่แห่งนี้ค่ะมีทั้งสวนมะม่วงมีทั้งไข่มดแดงขายดีกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือสวนมะม่วงที่บัวแก้วมะม่วงสวนค่ะ
เป็นของคุณบุญโฮมแพงแสงอายุหกสิบสองปีตั้งอยู่ที่หมู่สามบ้านบัวแก้ว
ตำบลเลิงแฝกอำเภอกุฎรังจังหวัดมหาสารคามปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้
ปลูกมะม่วงฟ้าลั่นและเขียวเสวยจำนวนสิบสองไร่นับเป็นต้นก็ราวๆสี่ร้อยห้าสิบต้นนู่นเลยล่ะค่ะ
อืม ข้อดีจุดพิเศษจุดเด่นก็คือว่าที่นี่เขาจะปลูกแบบอินทรีย์ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะ เออ
บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วไม่ได้มีแค่ต้นมะม่วงเท่านั้น
แต่นี่ค่ะยังมีไข่มดแดงที่เกาะบนต้นมะม่วงด้วย ชาวบ้านบอกอุ้ยดีจังเลย ว้าว
คุ้มทีเดียวนะต้นมะม่วงต้นใหญ่หนึ่งต้นเนี่ยแห่ไข่มดแดงได้เกือบหนึ่งกิโลกรัม
แล้ววันวันหนึ่งนะชาวสวนจะมาแห่ไข่มดแดงขายได้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัม
อาทิตย์หนึ่งแห่สามถึงสี่ครั้งนะคุณชนะไม่ได้แห่กันทุกวันนะ
ไม่ไม่แห่ทุกวันเหรอ ก็ต้องเว้นระยะเวลาให้น้องมดแดงเขานิดนึง บ้างดิคุณ
ใช่ โดยเฉพาะหน้าแรงปีนี้ชาวบ้านบอกนะว่ามดแดงทำรังเพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่า
เหตุผลก็เพราะว่าที่นี่มีแหล่งน้ำและอาหารที่อุดมสมบูรณ์
แบบเหมือนป่าธรรมชาติเลยค่ะและสวนมะม่วงที่นี่ก็ไม่มีสารเคมีไง
มดแดงก็ดีอกดีใจมาทำรังกันเยอะ เหมือนกับว่าเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงมดแดงนะ
ใช่อารมณ์คล้ายอย่างนั้นเลยเลี้ยงเลยด้วยแล้วก็ปลูกมะม่วงด้วยไง
มันก็เข้ากันมันก็เสริมกันเลย มันเสริมเออใช่คุณชิสาพูดถูก
มันเสริมซึ่งกันและกัน ใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าไข่มดแดงที่นี่นะ
เป็นที่ต้องการของร้านอาหารแถวแถวอำเภอกุฎรังมาก ตอนนี้เป็นที่ต้องการทั่วประเทศแล้วแหละ
ราคาขายกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ทำให้เจ้าของสวนมีรายได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นบาทต่อเดือน
นี่เฉพาะไข่มดแดงนะถือว่าเป็นรายได้ดีเห็นไหม
ปลูกมะม่วงแล้วทำเสริมก็คือเลี้ยงมดแดงไปด้วยนะรายได้ดี
แดงแฝงพวงมะม่วงอย่างนี้ อยาก เห็นแล้วยังไงรู้ไหม
ทำไม คันมือ กลัวโดนกัด